อย่างที่จังหวัดจันทบุรีที่นั่นก็มีไอ้ไข่เหมือนกัน
แต่ด้วยความที่ว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า มันมันระบาดมันเล่นงานหนักจริงๆ
คนก็กลัวคุณเชื่อไหมไอ้ไข่ก็กลัวเหมือนกันนะ
งั้นต้องใส่หน้ากาก จัดไป ใช่

นี่ไงครับไอ้ไข่ที่วัดทับใส่จังหวัดจันทบุรี
เขาเนี่ยนะฮือหาจริงนี่มีเจลแอลกอฮอล์ด้วย
บอกเลยว่าเป็นที่สะดุดตาเพราะไอ้ไข่ที่นี่ต้องใส่แมส

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า

ไปถามท่านเจ้าวาดหน่อยว่าเอ๊ะทำไมต้องทำแบบนี้
พระครูสถิตธรรมานุวัฒน์เป็นเจ้าอาวาสวัดทัพไทยในพระอุปถัมภ์บอกว่า
ที่ให้ไอ้ไข่สวมใส่แมสเนี่ยก็เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการป้องกันตัวเอง
ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าระลอกใหม่

ยังไงก็เปิดให้กับผู้ที่มีความศรัทธาเข้ามากราบไห้ไอ้ไข่

แต่ทางวัดเนี่ยเขาเพิ่มมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาด
ตามมาตรการของทางสบค.
รวมถึงจัดให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
แล้วก็บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเอาไว้ด้วย

นี่เป็นเจลแอลกอฮอล์มงคล เขาว่าอย่างนั้น
แล้วเขาจำกัดจำนวนผู้เข้ากราบไหว้นะรอบหนึ่งครั้งหนึ่งก็ไม่ให้เกินห้าคน
เพื่อไม่ให้แออัดมากจนเกินไป
ไอ้ไข่วัดทับใส่ เป็นเจลแอลกอฮอล์คุณภาพสูงนะอันนี้
เรื่องของคุณภาพไว้วางใจได้เขาบอกว่าผ่านออยแล้ว จ้า

ทานอาหารและยาก ไม่ได้กินอร่อยนะ

มากราบไหว้ขอพรจากไอ้ไข่เนี่ย

เฮียพยงครับเขานำสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทมาถวายไอ้ไข่เลยนะ
คือเฮียแกถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สอง

แกพูดแบบง่ายสั้นว่าเนี่ยที่ถูกเนี่ยต้องเชื่อและศรัทธาจึงจะได้สมใจหมาย
พอพูดเสร็จแกเดินออกไปเลย แกยังไม่เดิน
ก็ปิดท้ายไง เอาก็เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะเนี่ย เออ อ๋อ เส้นใหญ่ด้วย

และวัตถุโบราณก็เดินทางมาที่นี่ได้เพื่อร่วมบริจาคให้กับวัดทับไซในพระอุปถัมภ์จังหวัดจันทบุรีนะครับ
คือเอางี้ละกันใครอยากจะบริจาคผมว่าโทรไปสอบถามรายละเอียดก่อนดีกว่า

เดี๋ยวนี้สะดวกนะไม่ต้องเดินทางไปที่วัดนะคะร่วมอนุโมทนาบุญอยู่บ้านก็ได้เหมือนกันคุณผู้ชม